เอาละพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเรายังเหลืออีกสองราศี
ที่จริงก่อนเดือนธันวาเนี่ยจะต้องระวังอะไรไหมก่อนที่จะมกราเนี่ย
ช่วง ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงรอยต่อนะครับเป็นช่วงที่ คืออย่างเรื่องดวงเรื่องปีชงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนปีในแบบดั้งเดิมเนี่ยเราเปลี่ยนประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ธันวาซึ่งผ่านมาแล้ว อีกสองราศีเนี่ย
คือปีเปลี่ยนแล้วเหรอ เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วครับดังนั้นเนี่ยใครที่จะดีจะร้ายอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลแล้วล่ะในในเชิงของคำพยากรณ์นะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ก็ต้องย้ำกันว่า ในช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่มีวันหยุดนะครับเราอาจจะไปทำบุญหลายที่นะครับแต่ว่า อันดับแรกก่อนเนี่ยก็คือ ให้เริ่มทำบุญที่บ้านก่อนอืม
พ่อแม่เนาะ พ่อแม่คนในครอบครัวนะครับคือถ้าเกิดเราออกจากบ้านที่มันไม่มีความสุขอะบางทีอย่างอื่นมันก็ลำบากนะดังนั้นเนี่ย
ให้เริ่มพระที่เราไปเดินทางไปไหว้นู่นไหว้เนี่ยแต่หิ้งพระที่บ้านไม่เคยทำความสะอาดไม่เคยไหว้เลยก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยอยากให้เราเริ่มเริ่มดูแลแล้วถ้าช่วงวันหยุดคุณมีเวลาเนี่ยปัดกวาดเช็ดถูคือพระเนี่ยขัดได้เช็ดได้นะไม่ได้ว่าให้วางแบบขังๆอย่างนั้น
คือบางคนคิดว่าเออห้าม นะครับซึ่งซึ่งไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยปีใหม่เพื่อเป็นอยากให้มีสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาอยากใหญ่ขึ้นแล้วขังไม่ใช่ ไม่ใช่นะ

อ่าได้แล้วก็คือคนไทยเนี่ยไปใช้สงกรานเนี่ย

แต่จริงเนี่ยถ้าเกิดเราแบบเราไม่ต้องรอสงกรานก็ได้ก็เริ่ม

เรายังเหลืออีกสองราศีเดี๋ยวเปิดมา

เมื่อกี้คุณเผลอหลุดออกมาว่าปีชงที่จะมาเริ่มแล้ว
เดี๋ยวจะพูดปีชงแบบของจริงให้ฟังว่า

โอ้มีฮะมีฮะไม่ใช่ปีทองฟอง
หมอดูปลอมยังมีนะฮะ อย่าให้ อย่าให้ นั่นไง ใช้ชื่ออาจารย์ช้าง
อย่าให้พูดออกมาโดยเฉพาะหนังสือผมเนี่ย
แล้วเปลี่ยนหมอเป็นหมอคนอื่นแล้วมายืน ผมเลยว่าอ้าวเล่นอย่างนี้ ไม่แล้วคนแล้วแล้วคนหยิบผิดคนหยิบมาอ่านเฮ้ยนี่มันไม่ใช่หมอช้างเนี่ยดีไซน์ปก เอาเหรอ เอางี้เลยเหรอ แต่ว่าแต่ว่าอย่างอื่นเหมือน
เหมือนหมดแต่ว่าเป็นหมออีกคนนึงยืนอยู่ ผมเลยบอกว่าเอางั้นปีนี้ผมนั่ง ข้างในก็เหมือนข้างใน
แล้วก็เท้าจะชี้ไปที่ของปลอม ของพยายามของ
ช้างแท้ต้องเป็นหมอช้างนั่ง มันมันอยู่ยากมาก เรา โอเค เราไปที่ราศีซุปเปอร์
สตาร์กันซะหน่อยไหม ราศีพิจิกประกอบไปด้วยพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์พี่ม้าออนภา
คุณนายอ้ำพัชราภา เคนธีรเดชมาริโอ คุณนายทัทยัง เซ็กซี่ ทัทยังด้วยตกทัทยังด้วย ทัทยังด้วยนี่คือ

รวมนะฮะเป็นการรวมของซุปเปอร์สตาร์ในวงการนะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าบังเอิญปีหน้าของเก่าขายดี

อ้าวศิลปินรุ่นแบบ เนี่ยรุ่นกึ่งพุทธกาลเนี่ย คือพวกรุ่น สองพันห้าร้อย เนี่ย
ถูกจองละครไปแล้วนะสองเรื่อง
เห็นไหมละครพีเรียสด้วยใช่ไหมฮะ

จริงหญิงไม่แท้ชายไม่จริงหญิงแท้

ชายก็ไม่จริงหญิงก็ไม่

เดี๋ยวใหม่ดาวิกาเล่น

เราดูดวงก่อนเดี๋ยวปีหน้าค่อยดูว่าม้ากับใหม่จะตีกันไหมนะฮะในกอง

นะครับต้องบอกว่าคือพิจิกเนี่ยครึ่งปีแรกดีนะครับ
เป็นราศีที่มีดาวพฤหัสหรือว่ามีตัวช่วยเข้ามา
การมีโชคได้อะไรมาอย่างฟลุกไม่คาดฝันนะครับ

เพียงแต่ว่าพอครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ยดวงมันเปลี่ยนพอสมควรนะครับ
คือราศีพิจิกเนี่ยจะไปเป็นราศีที่เริ่มต้นอะไรใหม่

จะใช้เวลาในครึ่งปีหลังเพื่อเตรียมตัวสร้างอะไรบางอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นคนที่กำลังสร้างบ้านอยู่

ช่วงที่กำลังก่อสร้างเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่วุ่นวายพอสมควร
ก็แสดงว่าปีหลังเนี่ยมันต้องระหกระเหิน

ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยบางคนบอกทำไมชอบมาบอกกันว่าราศีพิจิกไม่ดีอยู่

คือต้องฟังอย่างเข้าใจนะครับว่า

ครึ่งปีแรกเนี่ยมีโชคดวงดี
อาจจะต้องเหนื่อยอ่านหนังสือหนักนะครับ
แต่ว่าพอเข้าปีใหม่แล้วคุณก็จะมีข่าวดีเข้ามาในอีกปีหนึ่ง
สอบผ่านได้ทุน นะครับแต่อย่างที่ย้ำว่าถ้าเป็นวงการนี้เนี่ย
บังเอิญปีหน้าเป็นปีที่ของเก่ากลับมาเยอะมาก
เล่นอะไรที่ พีเรียด ย้อนยุค เยอะ หรือหรือ

พึ่งพิจิกมันเป็นศิลปินค้างฟ้าอยู่แล้ว

มีแล้ว เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูกัน นะครับอีกหนึ่งราศี ธนูล่ะคะ

คุณเหมียวปวัลรัฐ อ่านะครับธนู

ที่ติดอันดับเรื่องการมีโชคในปีหน้านะ นะครับ ซื้อหวย เต่า

ไม่คาดฝันนะครับแต่ว่าณเดชน์อย่าเพิ่งโกรธที่คือณเดชน์อาจจะกังวลว่า

นั่นไง ไม่ได้ ไม่ไม่คือคือผมมีพรีเซนเตอร์ใหม่ กัญชังด้วยเหรอธนู
น้ำดื่มน้ำดื่มอันหนึ่ง

ณเดชน์เนาะ ไม่ใช่ผมกล้าต้องไปถามเอเจนซี่ว่าทำไมมาเลือกผมแทนอ่า
เราก็ไม่ได้เป็นฝ่ายนี้นะเรื่องเราเอง แล้วยังไงฮะดีได้อะไรไม่คาดฝัน คือ แต่ก็ ต้องบอกว่า ธนูเนี่ยหนึ่งคือให้เราตั้งเป้าหมายชีวิตให้สูงขึ้น
เพราะว่าพอดวงมันเหมือนแบบโชคมันมากขึ้นเนี่ยเราอย่าประเมินตัวเองต่ำไป

เราจะได้ในสิ่งที่เกินคาดหวังเสมอดังนั้นเนี่ยให้ตั้งเป้าหมายชีวิตให้สูงขึ้น

เฮ้ย โอ้โห นะครับ
ค่ะลงทุนทำละครเองเลยแล้วกันค่ะดิฉันเห็นด้วยค่ะให้ ตั้งเป้าให้สูงขึ้น

แล้วใช้ฉันเล่นนะเพราะฉันเป็นของเก่า

นะครับแล้วเนี่ยถ้า ดูเนี่ย ให้ให้ให้เตรียมให้พร้อมเพียงแต่ว่า โชคดี
คือเวลาพูดเรื่องดวงไม่อยากพูดปีเดียวนะพูดเผื่อนิดนึงคือ หกหนึ่งอืม

ผมเชื่อว่าหกสิบเนี่ยคงไปทำอะไรบางอย่าง

แล้วไปกลายเป็นภาระในปีหกหนึ่ง
คุณอาจจะไปสร้างเรื่องบางคนไปสร้างหนี้นี่ต้องระวังนะ
แต่ถ้าบางอย่างมันเป็นหนี้เช่นหนี้ผ่อนบ้านหนี้ทำธุรกิจเนี่ย

ธนูไม่เจอกับดวงดาวร้ายอะไรเลย

คือพระราหูก็ไม่ได้เข้าพระเสาก็ไม่ได้เข้า

นะครับดาวพฤหัสเปลี่ยนก็มีผลในทางที่ดีสำหรับราศีธนูไว้ซ้ำไป

แต่คราวนี้คนมีโชคเนี่ยหมั่นบริจาคทรัพย์อยู่เสมอ

เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าช่วงปีใหม่เนี่ย

เรื่องชงยังชงจริงยังไม่ได้คุยเลย

ให้ไปพาไปแก้ปีชงฮ่องกงมาเกาะหน่อย

ไม่ก็ไปจัดที่นู่นเลยไปทำเทปส่งมาไง
เอาอย่าง ทำไมเหรอเมืองจีนยังไปทำมาแล้วเลย
วันนี้คงเป็นเทปสุดท้ายของข่าวใส่ไข่ในปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรากลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง

เชิญค่ะ

เมื่อคุณดูแลกายวาจาใจดีแล้วเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีและมีสติอย่างดีด้วย
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ไม่ขับนะฮะถ้าเมาขับก็ไม่ถึงบ้านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
วันนี้เราไปกันก่อนแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะฮะ
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ